ที่จังหวัดสุราธานีนะคะมีพ่อรายหนึ่งอายุหกสิบเอ็ดปีแล้ว
บอกว่าสุดทนเลยค่ะลูกชายเนี่ยเป็นธาตุยาบ้า
ทีนี้บังคับขอเงินซื้อยาตลอดพอไม่ได้เงินก็ทำร้ายร่างกายพ่อนะคะ
พ่อก็เลยตัดสินใจใช้ปืนลูกซองยิงต่อสู้ขณะที่ลูกชายพุ่งเข้ามาจะทำร้ายร่างกาย
จนเสียชีวิตเลยนะคะติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ไม่จ่ายแล้วกันเอาฟ้องอะไรทุบ ผมใช่ป่ะนี่ฟ้องอะไรที่อยู่แก่มือคือ
นั่นเลยอะ พอถึงก็คือทำเรื่องเอาง่ายๆนะพอเฮ็ดหน้าก็คือเอาเลย
พอเห็นหน้าเอาเลย เห็นหน้าพอนั่นคือ เขาจะยิกเขาจะหลายทุกวัน

มันแบบนั้นคือเมื่อก็ว่าเขาไม่ได้จัดการเองทุกสิ่งทุกอย่างในนั้นน่ะ
ห้าว่าพ่อเนี่ยเป็นตัวคัด คัดเข้า คัดเส้นทางของเขาคัดความคิดของเขา
ไม่รู้คือสงสารลูกไอ้เนี่ยตัวเนี้ยเพราะว่ามัน มันไม่รู้ที่ทำเพื่ออะไร
ความรู้สึกคือคำว่าแม่ คำว่าแม่ที่ลูกทำต่อแม่ทำต่อพ่อ
มันพอนี่กะลิได้ใช่ไหมเดินได้แต่แม้เดินไม่ได้อะ
นี่เป็นเสียงของผู้เป็นพ่อที่สุดจะทนกับพฤติกรรมลูกชายที่เป็นธาตุยาบ้า
ใช้กำลังทุบตีทำร้ายร่างกายพ่อแม่ทุกวัน
บังคับให้หาเงิน เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท

กระทั่งบีบคอและทุ่มพัดลมใส่แม่ที่นอนป่วย

ตัดสินใจคว้าปืนลูกซองจากในบ้าน
ยิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัดหวังข่มขู่
ทำให้นายวสันบูรณะลูกชายวิ่งหนีไป
แต่ไม่นานก็กลับมาอีกพร้อมกับถือไม้เข้ามา
และตะโกนขู่ว่าจะฆ่าพ่อให้ตาย

นายเสถียรจึงยิงสวนไปหนึ่งนัด
ทำให้กระสุนถูกลูกชายเสียชีวิต
หลังก่อเหตุนายเสถียรได้ไปตามชาวบ้านมาช่วยลูกชาย
เพราะไม่คิดว่าเสียชีวิตก่อนเข้ามอบตัว

ยืนยันว่านายเสถียรต้องการป้องกันตัวเท่านั้น
ที่ผ่านมาเธอถูกลูกทุบตีบีบคอเป็นประจำ
ทั้งที่เธอเดินไม่ได้และไม่มีแรงจะหนี
เหตุผลเพียงอย่างเดียวคือไม่มีเงินให้ลูก
เชื่อว่าที่สามีทำไปเพราะไม่มีทางเลือก
ร้ายกัน เอาพัดลม ตี ก็บีบคอ จะขอข้ามาช่วย บอกทุกวัน ขึ้นมาบังคับเอาตังค์
บังคับเอาตังค์แต่ต้องให้ทุกวัน
วันไหนไม่มีก็ต้องยืมก็ยืม

เวลาได้ตังค์มาแล้ว เราก็ต้องเอาไปชดใช้ที่ยืม

อย่างกันผ่าเละผ่านี่นี่จะชกบอย
โอ้ถูกทำร้ายบ่อยแต่ก็คือไม่เคยแจ้งนาย
สำหรับพฤติกรรมของผู้เสียชีวิต
ชาวบ้านต่างรู้กันเป็นอย่างดี
เพราะมักเข้ามาขอเงินพ่อแม่
ถ้าไม่ได้ก็จะทุบตีทำลายข้าวของ

โดยชาวบ้านไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่ง
เพราะถูกขู่ฆ่าและทำร้าย
ข้าวของบนเรือนบ้านช่องทุบเนียนหมด

กี่วันก็ให้กลับมาอยู่บ้าน เขาอยากให้หายนี่ พ่อแม่มันเป็นเป็นห่วงนี่แต่ลูกไม่ควัง แหลงไม่ควังเลยไม่รู้เรื่องเลย
พัดลมมันซัดแม่มันเลย พอซัดแม่เสร็จ แม่มันออก พุ่งกับที่เบบคอนั่นน่ะ
ช่วงนั้นแหละ พ่อตัดสินใจ มันก็บอกเลย
ถ้ามันไม่เสียไม่พ่อก็แม่ ต้องเสียคนหนึ่ง
ตำรวจภูทรคีรีรัฐนิคมดำเนินคดีนายเสถียรข้อหาฆ่าผู้อื่น
และเนื่องจากผู้ต้องหาไม่มีพฤติการหลบหนีปล่อยตัวให้มาจัดงานศพให้ลูกชาย
ก่อนคุมตัวฝากค้างข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน